อะ ความเชื่อมาแล้วจ้ะ

ใครเคยไปปราสาทนางรำโคราช

นักท่องเที่ยวเขาชอบไปกันเพราะว่าเป็นประสาทหินเก่า

มันก็จะมีก้อนหินเล็กน้อยอยู่ตามพื้นที่
ก็ชอบหยิบกลับมาเป็นของที่ระลึกไง
มันอาจจะเป็นเครื่องรางของขลังแบบนี้ไง
เหมือนแบบเออไปที่นี่มาเก็บกลับมาซะหน่อย

จั้นกลับมาคืนกันทุกรายเลยนะคะ
นายชำนาญมารานวัยหกสิบสามปี
เป็นผู้ดูแลประสาทหินนางรำจังหวัดนครราชศรีมา
เขาเล่าให้ฟังถึงอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น
ว่าประสาทหินนางรำเนี่ยเป็นประสาทหินเก่าแก่
นักท่องเที่ยวก็นิยมมาชมอยู่เยอะเลยค่ะ
หลายคนชอบนำก้อนหินขนาดเล็ก
พกติดตัวเอากลับไปบ้านด้วยแอบฉกกลับไปบ้าน
ไม่นานวิ่งกลับมาคืนทุกรายเลยทีเดียว
ล่าสุดค่ะนักท่องเที่ยวหญิงคนนึงเอาก้อนหินมาคืนเขา

โอ๊ยไม่ได้หลับเลยสักคืน

ฝันว่าอ้าวนอนไม่ได้ทำไมฝัน
คือหลับไม่สนิทหลับไม่ลง

แล้วก็ได้พบกับคนแต่งชุดไทยโบราณ

บอกเขาบอกว่าเอาหินกลับมาไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้
ไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายทั้งตัวเองและครอบครัว
ตามอย่างเงี้ยทุกคืน อะเป็นคุณคุณทำไงอะนอนได้ไหมอะ เออหลับปุ๊บฝันหลับปุ๊บฝันแล้วก็เจอคนเนี้ยชี้หน้าทะมึงทึงตามมาบอกให้เอาหินกลับไปทุกคืน ครับ ไม่ได้เอาไปคืนสิฮะ
ไม่อยากให้เอาไปครับ อยากให้เอาไว้ที่เดิม อยากให้ไม่อยากให้ติดมือไปแต่ติด
มือไปแล้วก็ อยู่บ่ได้ครับต้องเอามาคืนคือเก่านอนบ่ได้ครับ แล้วก็ฝันบ่ดี
ครับเลยว่าฝันเห็นตั้งแต่ปราสาทนางรำแล้วก็ มีแต่อยากจะเอาของที่หยิบไปแล้วเอามาคืนครับ
ซึ่งปราสาทหินนางรำนี้เนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลนางรำในอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา

เขาบอกว่าเป็นอโรคยาศาลหรือว่าศาสนสถานประจำสถานพยาบาล
ตามความเชื่อพุทธศาสนาและที่มหาญาณค่ะ
ปราสาทหินนางรำเนี่ยก่อสร้างด้วยศิลาแรงและหินทราย
มีปราสาทประธานอยู่ตรงกลางบนพื้นที่ประมาณ สิบสาม ไร่นะคะ ทั้งหมดเนี่ย
แต่ละวันก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงาม
เห็นภาพประสาทภาพของศาลท่านนะ
ก็ไม่คิดไม่กล้าที่จะหยิบอะไรมาแล้วล่ะ

ถูกต้องน่ากลัวน่ากลัวนะฮะ